คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ประเด็นร้อนของตัวมัมตัวแม่ตัวมันดาตัวให้นมบุตรกันบ้างดีกว่า
คุณเจนนี่อลภาชนะป้อมเพชร
กับการขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ชุดชั้นในฉันอยากจะเคาะไงอยู่ข้างๆก็หัดเคาะบ้าง

ทั้งหน้าทั้งหุ่นคุณแม่เจนี่เป๊ะทุกอนูจริง
เมื่อวานนี้เริ่มดีค่ะทางแบรนด์เขาจัดงานเปิดช็อปที่ห้างดังย่านบางนา
เจนนี่ก็จัดเต็มเลยความเผ็ดความเซ็กซี่สมมงแบรนด์แอมบาสเดอร์นี่
ลุคนี้เลยอยากให้ทีมงานเอาบาร์ออกเลย
โอ้เป็นไงชุดลูกไม้สีเขียวนีออนใส่แล้วได้นอนไหม

เจนเจนสุดาก็มาร่วมยินดีด้วยชุดม่วงโยเกิร์ตนะจ๊ะเออนี่แหละ

สุดตอนนี้แทบไม่เชื่อตัวเองเลยเพราะว่าคือมันเป็นความฝันของผู้หญิงคนนึงเนาะ
Victoria's Secret นี่นะเออส่วนเรื่องค่าตัวเราอยากรู้เหมือนกันนะ โชว์แบบว่าสัดส่วนขนาดนี้ คุณแม่ ต้องเยอะ แหละ สูงแหละ
มาเท่าไหร่พี่เจนนี่บอกว่าก็ต้องเหมาะสมกับชื่อเสียงที่สั่งสม

กรี๊ดออกมาดังมากเท่าที่จะดังได้ค่ะ
เอาจริงนะเจนคุยกับพี่เจนยังรู้สึกเจนฝันอยู่
ใช่ค่ะตอนแรกเป็นเฉพาะเอเชียเป็นเจ็ดประเทศ
แต่พอไปถ่ายจริงอะค่ะแล้วเหมือนพอเราได้เจอแบบผู้บริหารของเคเวีย
ก็กรี๊ดแบบกรี๊ดบอกใครไม่ได้ด้วย
ก็นิดนึง

นอกจากเล่าเรื่องความฮอตของงานไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากถูกจับโยงว่าเป็นคู่รักที่แยกบ้านกันอยู่
เรื่องนี้ยืนยันเลยว่าสถานะกับสามีเนี่ยมิกกี้เหมือนเดิมอยู่บ้านเดียวกันนะ
ส่วนไอ้ภาพถ่ายทริปที่ญี่ปุ่นเข้าไปด้วยกันล่าสุด
ไม่ได้ว่าเออตั้งใจถ่ายเพื่อสยบข่าวลือ
แค่อยากจะบอกว่าขาเตียงแข็งแรงอยู่
แข็งแรงค่ะจริงอยู่วงการนี้มาสามสิบกว่าปีเนี่ย
ก็เป็นปกติแล้วเนอะเจนว่าพี่ก็คงจะเห็นทุกช่วงชีวิตของเจน
มันก็มันก็มีอะไรพวกนี้แบบเป็นปกติอะค่ะ
ถามมาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันจริงจริงอะ
ไม่ได้อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงอะ
ก็เลยไม่ได้อยากแบบต้องออกมาแบบพูดหรือว่าจะต้องถ่ายรูปเพื่อให้แบบ
หรืออะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบเป็นประเด็นสำหรับชีวิตอะไรอย่างนี้

ชัดเจนนะขาเตียงยังแข็งแรงดีจ้า
ในงานเดียวกันนี้ค่ะสาวเอมมี่มรกฏที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเจนี่

เขาก็มาตอบเรื่องครอบครัวเหมือนกันแต่แต่แต่เขาไม่ได้มีข่าวรักเลิกนะคะ
มีเรื่องอิจฉามากกว่าคุณผู้ชมค่ะเพราะตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นสาวเป็นสาวในฝันของสาว
คือหลายคนบอกว่าอยากเกิดเป็นชีเอมมี่จังเลย
ทำไม เพราะอะไรรู้ไหม สามีดีใช่ไหม
สามีดีเวอร์ถึงขั้นประกาศว่าคุณภรรยาคุณไม่ต้องทำงานเลยอยู่เฉยๆไปเลย อยู่เฉย
ในที่นี้คือดูแลลูกและสามีให้ดีก็พอค่ะ เราเรารู้สึกว่าเราสบายตัวแล้วอะแบบ มีหนึ่งรายการค่ะ แค่นั้นแหละ แค่นั้นพอ สวยๆบ่ายสองโมงครึ่งก็ไปรับลูก ตอนเย็นก็กลับบ้านทานข้าวกับสามี
อันนี้คือชีวิตเราจริงๆเราเป็นแบบนี้ ค่ะ ค่ะยืนยันยืนยันมีความสุขมาก ไม่เล่นละครแล้ว พักผ่อนก็ยังยืนยันคำเดิม
ฟินเวอร์ หัวอกคนเป็นเมียนะได้ยินแค่นี้ชุ่มชื้นหัวใจ
ทุกวันนี้นะสามีปลุกให้ออกจากบ้านพลอยรีบไปทำงาน เดี๋ยวเขาไม่ให้ไม่จ้างงานเรา
เดี๋ยวคราวหน้าต้องอธิษฐานว่าอยากจะมีอาชีพเป็นคุณเอมมี่มรกฏ
อาชีพใหม่อาชีพใหม่ เนี่ยขอไม่ครบเจ้าแม่บอกอุ้ยขออะไรหลายรอบ
สวยให้เพอร์เฟคให้ครบทุกอย่างแต่จริงคุณเอมมี่เขาเป็นคนเก่งนะ
ทำงานก็เก่งสามีบอกให้หยุดก็ไม่หยุดหรอกจ้า